คุณผู้ชมจากตกบ่อไปแล้วเดี๋ยวไปดูตกถังน้ำค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดโพที่นครนายกนะคะ
ทีแรกที่ได้รับแจ้งเนี่ยเขาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นลูกเสือดำหรือเปล่า

กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ
แต่พอเอาขึ้นมาได้ สุดท้ายไม่ใช่ลูกเสือดำแต่จะเป็นอะไร ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันส่องดูนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายก
พร้อมกับกู้ภัยป่อเต็กตึงพื้นที่อำเภอบางพลีอำเภอปากพลี
มาพร้อมกับอุปกรณ์จับสัตว์แบบครบมือเลยค่ะ
แล้วก็ไปที่โรงเรียนวัดโพปากพลีที่อำเภอปากพลี
ไปตรวจสอบในบ่อใหญ่นี้
มันมีสัตว์ที่แบบคล้ายลูกเสือดำมาตกไปในถังน้ำเก่า
แล้วถังน้ำนี้ค่ะอยู่หลังโรงเรียน
แล้วจุดที่สัตว์ตกลงไปเนี่ยนะคะมันเป็นถังพลาสติกใหญ่แบบนี้คุณผู้ชม
ดูสิน้ำมันไม่มีไม่เต็มบ่อนะ
พอมองจากด้านบนเห็นไหมคือแบบอะไรอะตัวอะไร

เออแต่พอลองเอาไฟส่องดูดีแล้ว
ปรากฏว่าไม่ใช่ลูกเสือดำคุณผู้ชม
คืออีเห็น ซึ่งอีเห็นเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาบ่วงไปแบบนี้ค่ะ

แล้วดูสิพอเอาขึ้นมาได้เนี่ยนะ

คล้องเขาได้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็เอามาใส่ในกรง
แล้วเด็กนักเรียนโอ้ยไม่เป็นอันเรียนเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นไงเคยเห็นแต่ภาพในหนังสือ
แล้วก็มาดูด้วยความตื่นเต้นนะคะ
ซึ่งอีเห็นที่พบเนี่ยเป็นอีเห็นเพศเมียท้องแก่

ปรากฏว่ามันมีหางเล็กอะ
โผล่มาทางช่องคลอดแล้วอะค่ะ แปลว่ามันกำลังแบบ ใช่ใช่ฮะ
เหมือนกับกำลังจะคลอดอยู่แล้วทำท่าเบ่งด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเลยค่ะเอามันกลับไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า

ทีนี้พอหลังจากเจ้าหน้าที่เขาทำคลอดเรียบร้อยแล้ว
คุณปรากฏว่าแม่อีเห็นเนี่ยคลอดมาออกลูกมาสามตัว

ก็คือเหลือรอดชีวิตอยู่ตอนนี้สองตัว

ทั้งแม่อีเห็นให้แข็งแรงแล้วก็ลูกอีเห็นทั้งสองตัว
ให้แข็งแรงหลังจากนั้นถึงจะเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติดูสิหาง ที่มันออกมาโผล่มาแบบนี้ อีเห็น ค่ะ อ่าฮะสรุปเป็นอีเห็นข้างลาย นะฮะซึ่งตอนคนแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยคนก็ไม่รู้นึกว่าเป็นโอ้เสือหรือเปล่าลูกเสือหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันใกล้ทุ่งใกล้ไร่อะไร ลูกเสือดำบอก แบบนี้